สวัสดีครับกีฬานะครับในช่วงค่ำวันนี้
แน่นอนครับในช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงกว่า
สำหรับศึกฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป

สำหรับทีมตัวแทนจากประเทศไทยที่ลงแข่งขันในรายการนี้ครับ
การแข่งขันรายการนี้นะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นน้องใหม่
ในโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปทั้งซาน่าขันหว่านะครับ
ตัวแทนจากเวียดนามแล้วก็เมืองทองเมืองทองมาในฐานะดีกรี
จากวีลีกของเวียดนามนะครับในฐานะทีมอันดับหก
ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก เล่นตามจังหวะแล้วก็คุมเกมเป็นส่วนใหญ่ครับ
มีลุ้นจากสหรัฐอยู่เย็นนะครับ ทางจังหวะ

นาทีสามสิบแปด ยูซุปตูเร่
ถ้ายิงเข้าน่าจะออกอีกรูปแบบนะครับ

นาทีห้าสิบสี่นะครับเมืองทองขึ้นนำ

ในโทรเมนต์ของอธิสักไกรสอน

ศูนย์สกอร์ไหลจากทศวรรษ

แต่งบอลจากการจ่ายของอริสักไกรสอน

หลังจากนั้นเกมเป็นของเมืองทองฝ่ายเดียวเลยครับ
เฮเบตตี้จ่ายให้กับเทียสิน

ทศตวรรษีปานเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนครับ
ตามโคต้าเปลี่ยนถึงหกคนครับ

และประตูนี้เรียกความมั่นใจให้กับศิโรชัดทองแน่นอนครับ
นาทีแปดสิบเก้า แตะหลบแนวรับของซาด้าขวัญหวานนะครับ
ประตูแรกของปีโป้ครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากอุบลเยือนที
อยู่กับเมืองทองเมื่อช่วงเล็กสองที่ผ่านมาครับ
ยังยิงไม่ได้นะครับมายิงได้ปลดล็อกกับรายการนี้

รวมสองนัดชนะรวมด้วยสกอร์เจ็ดต่อหนึ่งครับ
คว้าแชมป์โตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปไปกรองเป็นสมัยแรก
และทำให้สโมสรจากไทยคว้าแชมป์รายการนี้ สาม ปีติดนะครับ
จากการส่งแข่งขันทั้งสามปีแชมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ได้เงินรางวัลไป เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ
เป็นเงินไทยก็สองล้านสี่แสนบาทโดยประมาณครับ
หลังจากนี้เมืองทองจะลงเล่นโทรเมนต์นะครับปรีซีซั่น
เจอกับยาโฮดาดูตาซิมแชมป์ลีกของมาเลเซียวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
และถ้าเกิดชนะอีกก็จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เล่นรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ